ไปที่จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมฮะไอ้ตุ้มเนี่ยมีปัญหา
มีปัญหากับลุงคำไผ่ ไปหาลุงคำไผ่ลุง ทำไมอะ
ค่ะ เป็นชู้กับเมียกูเหรอ เออแล้วหลังจากนั้นทำร้ายลุงคำไผ่
เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะแล้วลุงคำไผ่เขาเป็นชู้กับเมียของตุ้มจริงหรือเปล่า
ลองฟังดูคุณผู้ชมคดีฆาตกรรมนี้เกิดขึ้นหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
บ้านของลุงคำไผ่เนี่ยอยู่ในตำบลกกดู่อำเภอเมืองเลยครับตำรวจก็ไปตรวจสอบ
เจอร่างของนายคำไผ่พรมสารักอายุหกสิบแปดปีเป็นเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตจมกองเลือดเลยมีแผลที่หัวตอนแรกเนี่ยยังไม่ทราบว่าเป็นอาวุธชนิดใดที่ทำร้ายลุงคำไผ่
พอไปดูในบ้านครับก็มีร่องรอยการต่อสู้นะข้าวของกระจัดกระจาย
พวกเครื่องมืออุปกรณ์ไฟฟ้าสว่านค้อนขวานไขควงอะไร
ก็กระจายทั่วบ้านแหละแล้วก็มีจักรยานยนต์ไฟฟ้าของลุงคำไผ่ในจอดอยู่ด้วย ครับ
คนก่อเหตุอย่างที่บอกชื่อตุ้มชื่อจริงคืออดิเรกศรีชมพู
เขาหนีไปนะหนีไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านญาติครับ
ห่างจากบ้านของลุงคำไผ่ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร

แล้วก็ตรวจปัสสาวะก็ม่วงครับคุณผู้ชม
พบสารเสพติดในร่างกาย
ตุ้มก็มีอาการหลอนหน่อยจากการเสพยา

เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยผมมาเดินเข้าไปหาลุงคำไผ่
มีปากเสียงกัน โอ้โหสิ่งที่ตุ้มทำเนี่ยนะคุณผู้ชม
จับหัวลุงคำไผ่นาบกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
แล้วเอาเบาะทับกระแทกกระแทกกระแทกหลายครั้งอะ
จากนั้นตุ้มมันไปหยิบเหล็กยาวประมาณสักห้าสิบหกสิบเซน
ฟาดหัวลุงคำไผ่ไปหนึ่งครั้ง เสียชีวิตเลยครับ ฮะ
ทำไมตุ้มทำอย่างนั้นน่ะ โอ้นี่เหรอเหล็กเหล็กอันนี้เหรอที่
เนี่ยพี่เบิร์ตนะฮะ โอ้โหเจ็บนะเนี่ย
เข้าไป แล้วอย่าลืมนะว่าก่อนตีเนี่ย เล็กแต่เจ็บนะเนี่ย
มีการเอาเบาะเอาเบาะมากระแทกก่อนด้วยหลายครั้ง
ทำไมตุ้มทำอย่างนั้นตุ้มแค้นอะไรลุงคำไผ่
ตุ้มบอกว่าลุงคำไผ่เล่นชู้กับเมียเขา พอผมรู้เข้าอะพี่น้ำแข็ง ก็เลยฆ่าซะเลย อืมอืมเออ อะไรที่เป็นเหตุจูงใจที่จะต้องไปตีเขาตาย เล่นครับเล่นชู้เล่นชู้ครับเล่นเมียผม ครับครับผม อ๋อเขาเล่นเมียเราเหรอแล้วเขาเล่นนานเนี่ย อ๋อผม
ลอครับ เผลอเขาเล่น แล้วเราได้คุยกับเมียเราก่อนไหมก่อนที่จะก่อนที่จะไปทำร้ายเขาอะไรเงี้ยว่าว่าจริงหรือเปล่าอะไรประมาณ ก็ไปเลยใช่ไหมพี่ ไม่ได้คุยครับ ครับไปไปเลยครับไปฆ่าเลยครับ มีคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับในตุ้มครับคุณผู้ชมฮะชื่อนางน้ำอ้อยนะอายุ สี่สิบเก้า ปี นางน้ำอ้อยเนี่ยเป็นเจ้าของร้าน
ขายของชำเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ตุ้มจะไปฆ่าลุงคำไผ่เนี่ยสี่ทุ่มคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
เดินมาที่หน้าร้านของเธอตอนตอนสี่ทุ่มแล้วก็จะมาขอซื้อยาเส้น ตะไว้ก่อนด้วยนะไม่ จ่ายอะขอเซ็นไว้ก่อน คุณน้ำอ้อยก็เลยตอบไปว่ากำลังจะ ครับ อา
มากระชากคอเสื้อคุณน้ำอ้อยอะแล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อของคุณน้ำอ้อยด้วย
บาดเจ็บที่แขนขวาหลังจากนั้นก็เดินออกไป
เธอนี่รีบปิดร้านเลยกลัวว่าตุ้มจะย้อนกลับมา
แต่สุดท้ายตุ้มก็ยังโวยวายไม่หยุดพยายามพังประตูร้าน
มีการเดินไปปล่อยลมล้อรถซาเล้งที่จอดอยู่หน้าร้านด้วยนะ
แล้วตุ้มก็หนีไป ในส่วนของคดีเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของตุ้ม
ที่อ้างว่าไปฆ่าลุงคำไผ่เพราะว่าเรื่องชู้สาวครับ
เนื่องจากพอไปดูประวัติแล้ว ก็พบว่า ตัวลุงคำไผ่เองก็เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะ
แล้วก็รู้จักกับในตุ้มแต่ภายหลังเนี่ยลุงคำไผ่แกก็เข้ารับการบำบัดจน หายขาด อาอ๋อ ค่
เชื่อว่ามันจะไม่ใช่เรื่องชู้สาวแต่มันจะเป็นเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
ในวันเกิดเหตุเนี่ยตุ้มอาจจะไปขอซื้อยาจากลุง คำไผ่แล้วโดนปฏิเสธ ค่ะ
จนอาจนำมาสู่การก่อเหตุแบบนี้ครับ
เบื้องต้นข้อหาที่ตุ้มโดนแจ้งไปก็มีข้อหาเสพยาแล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยววันนี้จะนำนำตัวตุ้มไปทำแผนแล้วก็ส่งตัวฝากขังที่ศาลต่อไปครับ